เจาะลึกห้าแพร่งชะตายิ่งลักษณ์
ติด รอด รอ ยื้อ หรือหนี
ในไทยรัฐนิวส์โชว์ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้